ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของศึกสายเลือดจริง
แล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปหนึ่งนะครับมีคนเจ็บด้วยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครปฐม ช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เองนะฮะ
ส้มตำกับร้านขายก๋วยเตี๋ยว ทะเลาะกันแล้วก็ยิงกันตายซะแล้ว
นี่นะครับสพนครชัยศรีนะครับมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
หลังจากได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนทะเลาะกันและใช้ปืนยิงกัน
เสียชีวิตไปหนึ่งเจ็บอีกสองนะครับ
จุดเกิดเหตุตรงนี้เป็นหน้าร้านขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นท่าจีนนะครับ
ที่ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีนะฮะ
ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย คือนายอภิชาติ พัทรสารโสพลชื่อเล่นชื่อเก่ง
อายุสี่สิบแปดปีนะครับถูกยิงเข้าไปกระสุนเข้าศีรษะหนึ่งนัดนะฮะ
เสียชีวิตอยู่หน้าร้านตรงนี้เลยนะครับตรงถนนหน้าร้าน
ส่วนคนที่ก่อเหตุใช้ปืนยิงนายอภิชาติ คือนางสาวสุมาลีเขียวสะอาดชื่อเล่นชื่อกุ้ง
อายุสี่สิบสามปี เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นท่าจีนนั่นแหละ
ตำรวจก็คุมตัวไว้พร้อมกับอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุนะครับ
นี่นะฮะแล้วก็มีบาดแผลกันเหมือนกันนะครับทุกผู้ชมครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนทะเลาะกันอยู่หน้าร้านขายก๋วยเตี๋ยวตรงนี้เนี่ย
พบว่าเขาก็ยิงกันตายหนึ่งแล้วแล้วก็มีคนเจ็บด้วยนะครับ

หญิงเป็นคนแย่งถุงปืนไฟฟ้าออกมา แล้ว
ไอ้หนุ่มนายเก่งเนี่ยเขายืนสังเกตการณ์อยู่ข้างนอก
ก็ในเมื่อถึงนั้นไอ้ฟ้าวิ่งมายาวถุงปืนไอ้สองคนนี้ก็ช่วยจับไอ้ฟ้าไว้
แล้วก็กุ้งเนี่ยซึ่งมันอยู่ใกล้
มันก็ไปปลาถุงปืนแล้วก็ยิงไอ้ยิงไอ้สองคนนั้นกำลังต่อยกัน
แล้วมันก็เอาปืนยิง เหมือนกับมันยิงนั่นอะมันยิงโดนได้เก่งเลย
นี่เป็นคุณลุงนะฮะเป็นชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์นะ
แต่เอ่ยชื่อไว้อีกหลายคนนะครับว่าเออมีใครอะไรยังไงบ้าง
ลองไล่ดูนะครับทุกผู้ชมครับเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ก่อนจะเกิดเหตุ มีญาติพี่น้องเข้ามานี่เห็นไหมฮะ
ดูตรงนี้ก่อนนะครับ จะเห็นว่านี่คือนางสาวสุมาลีหรือว่ากุ้งนะฮะ ค่ะ
ที่เป็นคนยิงนะครับกับในฟ้าที่ลุงเขาเอ่ยถึงอะ
นายพิทักษ์หรือว่าฟ้าสามีของกุ้งสุมาลี
นี่มาทะเลาะอยู่กับฝั่งของผู้ตาย คือนายอภิชาติหรือว่าเก่ง
กับนางสาวดรุณีที่เป็น เจ้าของร้านขายส้มตำคุณหญิงนะฮะ
แล้วมีคนหนึ่งชื่อมาโนธนะฮะชื่อเล่นชื่อหนุ่มนะครับ
นี่มากันหลายคนนะฮะเห็นไหม คือทางฝั่งร้านขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
มาที่ร้านส้มตำ ผู้ตายอยู่ร้านส้มตำนะครับ ทะเลาะกัน ค่ะ
จากนั้นก็มีการทำร้ายร่างกายกัน โดยเจ้าของร้านส้มตำคุณหญิง
ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามคือนางสาวดรุณีเนี่ย เดินมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
นี่ฮะ เขาเดินมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะนี่แล้วทีนี้ชุลมุนวุ่นวายแล้ว
ทีแรกก็มาด่ากันอยู่นะครับ แล้วฝั่งเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยคือ
กุ้งสุมาลีเนี่ยเนี่ยฮะ พอเขาออกมาแล้วชุลมุนวุ่นวายตรงนี้เนี่ย
พิทักษ์คือสามีของกุ้งก็ออกมาเหมือนกัน
กับอีกคนนึงสวมเสื้อสีน้ำตาลชื่อมาโนธหรือว่านุ่มเนี่ย ก็เข้ามาอีกนะฮะ
ทักษ์สามีของสุมาลีก็เลยตะโกนบอกเมียบอกให้ไปเอาปืนมาเอาปืนออกมาจากกระเป๋า
นี่เห็นไหมฮะ สุมาลีก็หยิบปืนขึ้นมาแล้วยิงเลยนะฮะ
ยิงออกไปหนึ่งนัด กระสุนมันเข้าศีรษะ อภิชาติพอดีฮะ
เข้าศีรษะฝั่งของเก่งอภิชาติที่เขาข้ามฟากมาจากฝั่งร้านส้มตำพอดีฮะ
แล้วก็ล้มแน่นิ่งเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น ทีนี้หลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะครับ
ทางฝั่งของร้านส้มตำที่เขามาใช่ไหมก็คือเหลือหนุ่มมาโนดกับดรุณีเนี่ย
เขาก็พากันวิ่งหลบหนีไป แต่ว่านายพิทักษ์สามีของสุมาลีเนี่ย
เขาก็ไปหยิบปืนมาจากเมีย แล้วก็ยิงใส่ไล่หลังไปอีกสามนัด นี่จังหวะตรงนี้เห็นไหมฮะ คือตอนนี้เขาเขาถูกยิงตายไปคนนึงแล้วนะครับ
อีกสองคนวิ่งหนี แต่พิทักษ์ ที่เป็นสามีของสุมาลีเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ค่ะ
ถือปืนยิงไล่หลังใส่ไปอีก สามนัด โอ้โห
อะไรมันจะขนาดนั้นคะนั่นน่ะ โอ้นั่นสิ สี่โมงเย็นนะ
จากนั้นชาวบ้านเขาก็แจ้งเหตุ ตำรวจก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบว่า อืม
มีผู้ถูกยิงเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งคน นี่เห็นไหมตอนที่แบบ อื้อฮือ นี่
คือผัวบอกให้หยิบปืนออกมาเลยนี่เขาก็ยิงใส่ออกไปเลยฮะ แล้วอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะ
แล้วเขาเป็นญาติพี่น้องกันเลยนะ แม่
มันมีปืนนะทีนี้มันก็เลยไปกันใหญ่เลยนะครับ จากการสอบสวนเบื้องต้นนะครับ นั่นสิ
นายพิทักษ์ให้การว่าทางฝั่งของ นายมาโนธตอนนั้นน่ะ
ยังไม่ยอมหยุดแม้ว่าจะมีคนถูกยิงเสียชีวิตไปแล้วหนึ่ง
ก็เลยต้องยิงไล่ไปซึ่งเขาบอกเขายิงลงพื้นหนึ่งนัด
ยิงขึ้นฟ้าอีกสองนัด ไม่ได้ตั้งใจยิงให้โดนใครแค่ยิงขู่
ส่วนนางสาวสุมาลีคนที่ยิงคนแรกเลยอะ
แล้วกระสุนก็ไปเข้าศีรษะนายอภิชาติ
เสียชีวิตอยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวของเธอเนี่ยนี่ฮะ
เธอก็บอกว่าเธอยิงไปเพราะว่าสามี
กำลังถูกฝั่งของผู้เสียชีวิตเนี่ยทำร้ายอยู่

ตัวเธอก็เจ็บเหมือนกันตอนที่ถูกตบถูกตีกันอยู่หน้าร้าน

สองฝั่งนี้เนี่ยนะฮะข้ามฝากมาหากันเนี่ย
ฝั่งที่ข้ามมาคือฝั่งร้านขายส้มตำ ค่ะ
ฝั่งนี้เนี่ยที่ไปยิงเขาเนี่ยเป็นเจ้าของร้านขายก๋วยเตี๋ยว

แล้วแล้วทำไมถึงจะต้องถึงขั้นฆ่าแกล้งกัน
เขามีปัญหาเรื่องการ แบ่งที่ดินมรดกไม่ลงตัว
แล้วมีปัญหาเรื่องที่จอดรถด้วย
เวลาลูกค้ามา คือฝั่งของร้านก๋วยเตี๋ยว

อีกฝั่งนึงเขาก็เป็นฝั่งขายส้มตำนะฮะ
เขาจะมีปัญหาเรื่องที่จอดรถ
สมมุติลูกค้ามาจอดรถหน้าร้านฉัน แต่ไปกินร้านเธอ อา